ภาพวินาทีที่พลเมืองดีค่ะ
พยายามจะไปเกลี้ยกล่อมไปเจรจาผู้ชายคนนึง
ที่เขากำลังเดินลงไปในทะเลเพื่อฆ่าตัวตาย

พลเมืองดีเขาไปคุยคุยอยู่เป็นชั่วโมงนะคะ

แล้วก็พาค่อยเดินกลับขึ้นมาที่ชายฝั่งค่ะ

นายเดชาวัยห้าสิบเจ็ดปีชาวสงขลานะคะ
เดินลงไปในทะเลที่หาดชะลาทัศน์แหลมสิมิลา

นี่ค่ะเหมือนกับเขาพยายามจะฆ่าตัวตาย
ช่วงสี่โมงเย็นค่ะพลเมืองดีเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ
เห็นก็เลยไปช่วยเหลือไปเกลี้ยกล่อม

ตอนแรกเนี่ยไม่ยอมก็พยายามเกลี้ยกล่อมอยู่นานนะคะ

ก็มีกู้ภัยสว่างสงขลาร่วมใจเป็นผู้หญิงนะคะสองคน
ก็มาร่วมด้วยมาร่วมเกลี้ยกล่อมนะคะ
สุดท้ายยอมขึ้นมาปลอดภัยแล้วค่ะ

ไม่เลยไม่อยากให้อยู่เลย ไม่อยากอยู่เลย

ตัวตายเลยที่เล็กเดียวนี่ นี่หนูลงมาแล้ว ไปไปไปท่าน.
ไม่ท่านขายที่ตรงนู้นผมก็คิดมานาน
แล้วผมคิดมานานแล้วผมไม่ทำอย่างนี้ผมคิดมานานแล้ว แต่ผมเพิ่งมาทำนี่ เจ้าหน้าที่ก็เลยลงไปพยายามจะช่วยเหลือค่ะ

คนที่กำลังจะคิดสั้นนะคะไม่ต้องการเจ้าหน้าที่ที่เป็นทางการ
แล้วก็ไม่ต้องการให้ทำเป็นเรื่องใหญ่
เจ้าหน้าที่ทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจที่จะถอดเสื้อกู้ภัยออก
ถอดเสื้อเจ้าหน้าที่ออกเพื่อเป็นพลเมืองในการเข้าไปรับฟัง
เพราะว่าตอนแรกอะเหมือนกับ คนที่คิดสั้นอะค่ะเขาเหมือนแบบเขายังลังเลอยู่ว่าเขาจะเอายังไงต่อดีแล้วพี่คนที่เขาเข้าไปช่วยก็เหมือนเขาเอาไม่อยู่อะค่ะเราก็เลยถอดชุดแล้วก็ลงไป พยายามเกลี้ยกล่อม พยายามสื่อให้เห็นถึงความสำคัญของชีวิตเขาเพราะว่าเขารู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้น พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ชายหาดก็บอกว่านายเดชาขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดริมชายหาด ดื่มเบียร์หนึ่งขวดแล้วก็ฝากของ ครับ
เอาไว้นะคะทั้งกระเป๋าสตังค์กุญแจรถโทรศัพท์มือถือแล้วเดินลงทะเลไปเลยอะค่ะสาเหตุก็เป็นปัญหาความเครียดเรื่องหนี้สิน
แล้วก็มีภาวะซึมเศร้าด้วยนะคะ
ก่อนที่จะเดินลงไปในทะเลก็เหมือนกับพูดคนเดียว
คนที่เขาอยู่ริมหาดเหมือนกับเดินพูดคนเดียว
เหมือนเพ้อค่ะแล้วก็เดินลงไปเลย
เมืองต้นก็ญาติมารับกลับไปดูแลแล้วนะคะ
คือถ้าเป็นเรื่องของการซึมเศร้าทางญาติทางครอบครัว
ก็ต้องช่วยกันพาไปรักษาทานยาอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ต้องอยู่ใกล้ชิดคอยดูแลคอยให้กำลังใจด้วย
แต่ถ้าเป็นเรื่องหนี้สินเนี่ยแล้วคิดฆ่าตัวตาย
นี่ไม่ใช่ทางออกนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้ว
หนี้สินของเราถ้าเรามีลูกมีหลานมีครอบครัวเนี่ย

ใช่ค่ะก็ตกทอดสู่ทายาทนะคะตามทรัพย์มรดกที่ได้นะคะ